เราจะพาไปดูเรื่องราวความเชื่อกันต่อ อ่าเรื่องราวความเชื่อต่อไป ค่ะ
ใครที่เป็นสายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเขาก็จะนิยมไปกัน
แต่บางคนเขาไปขอพงขอพรก็มีเหมือนกัน มีค่ะ อย่างอื่นก็มี
ที่แรกเลยจังหวัดสุรินทร์คุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดสุรินเนี่ย
เขาไปไหว้พระพุทธรูปองค์ดำแล้วก็เขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
มีรอยพระพุทธบาทที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่ด้วยสถานที่แห่งนี้
อยู่ในพื้นที่ป่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าห้วยทัพทันห้วยสำราน
ใกล้กับหมู่บ้านขยองนะคะอยู่ในตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
โดยชาวบ้านพากันไปไหว้ขอโชคขอลาบจากพระพุทธรูปองค์ดำ
และรอยพระพุทธบาทที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่บนเนินหินที่เขาเรียกกันว่าเนินสี่ศูนย์ศูนย์นะคะ
ซึ่งในภาษาเขมรเขาจะเรียกว่าธมอเกือก
แปลว่าหินรองเท้าค่ะหินที่รองเท้า
เพราะว่ามีลักษณะคล้ายกับรองเท้าบูธเลย
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อกันว่ารอยพระพุทธบาทมีความศักดิ์สิทธิ์มาก
โดยเฉพาะที่ผ่านมาเนี่ยนะมีคนได้เลขเด็ดแล้วก็นำไปซื้อลอตเตอรี่กัน
ปรากฏว่ามีคนถูกรางวัลติดต่อกันสองงวดเลย
ส่วนในงวดนี้ชาวบ้านเขาก็บอกว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเห็นเลขด่งเลขเด็ดที่มันแตกต่างกันออกไป
มีทั้งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า

เห็นแบบนี้โอ้ตาลายเลยค่ะ ครับ
อีกที่หนึ่งแล้วกันคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าเขาเห็นอะไรหรือเปล่า
ที่วัดล่ามช้างอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ
ทยอยไปไหว้พระขอพรพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรารถนา
เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานไว้บนพระวิหารมานานกว่าสามปี
ชาวบ้านเขาร่ำลือนะคะบอกว่าถ้าใครมาขอพร
โดยเฉพาะขอเรื่องโชคลาภและหน้าที่การงานเนี่ย
สุขสมหวังสำเร็จดังปรารถนาด้วย
ก็เลยเมื่อวานนี้มีผู้ชายคนหนึ่งไปขอพร
พร้อมทั้งจุดเทียนไขบนอ่างน้ำมนต์ค่ะ
อธิษฐานยกมือขึ้นมาขอเลขเด็ดจากนะ
เขาก็บอกว่าเขาก้มดูน้ำตาเทียน
ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นก็คือน้ำตาเทียนนี่ลอยเต็มไปหมดเลยค่ะ

คล้ายตัวเลขแบบนู้นแบบนี้
เขาบอกนี่นะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ย
มีโชคมีลาบถูกลอตเตอรี่
รางวัลเลขท้ายสามตัวและสองตัว
ติดต่อกันมาถึงสิบงวดแล้ว
สิบงวดเหรอคะ เขาบอกเขามาไหว้ที่นี่แล้วก็ส่องดูอ่างน้ำมนต์นี่แหละ
ไปเชียงใหม่เลยได้ไหมคะ ใจเย็น เออใช่ เป็นโชคของเขาค่ะ

ขณะที่บรรยากาศภายในอาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
คักตลอดทั้งวันครับมีประชาชนแวะเวียนไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งกุมารเจ้าสัวเฮง
พ่อปู่ฤษีพรหมเมษและเทพทันใจกันอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่พลาดไม่ได้คุณผู้ชมครับคือการไปส่องดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ก็ทำกันทุกที่ครับ
คราวนี้ปรากฏหลายอย่างหลายสิ่งไม่ขอพูดแล้วกัน ว่าชาวบ้านเขาเห็นกันนะครับ
บางจุดมันเกาะกันเป็นคู่ด้วย อันนี้นี่สำหรับเศรษฐีใหม่
ก็ไปดูกันเถอะครับ ดูตามภาพก็ไม่ต้องพูดอะไรแล้วฮะมันชัดขนาดนี้
มันชัดขนาดนี้เลยเหรอคะ แต่ผมอยากเล่าแบบนี้ว่าวันที่หนึ่งถึงสามกุมภาพันธ์นี้
อาสมฤษีเนรเนี่ยเขาจะจัดพิธีไหว้ครูเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาในด้านนี้ก็ไปกันได้นะครับ
ค่ะก็ไปกันได้เนอะมีการจัดงานกันยาวไปถึงวันที่สามกุมภาพันธ์เลยนะคะ
เป็นพิธีใหญ่ด้วยนะคะ ส่วนที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง ครับ
ที่นี่มีอะไรคะมีแม่แก้วเรือนทองไงคะ ที่ชาวบ้านเขาร่ำลือกันว่าศักดิ์สิทธิ์มาก ใช่ใช่
เมื่อวานนี้มีชาวบ้านเขาจ้างนางรำมารำถวายแก้บนให้กับแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนในห้องกระจกติดแอร์ค่ะ
แล้วก็มีการนิมนต์พระสงฆ์มาทำบุญเลี้ยงพระด้วยนะคะ

เขาแวะมาไหว้มาขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่แก้วเรือนทองเนี่ย
แล้วก็อ้าวมาส่องหาเลขเด็ดในขันนมล
มาดูเลขเด็ดจากต้นตะเคียน
เพื่อที่เขาจะไปเสี่ยงโชคกันครับ
และแน่นอนเขาก็ได้โชคได้ลาบไงคะ

ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่าแม่แก้วเรือนทองเนี่ย
มีความยาวลำต้นสิบสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ขนาดลำต้นนะคะอยู่ที่หนึ่งเมตรเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร

ที่นี่เนี่ยให้โชคให้ลาบมาแล้วหลายงวด

ก็เลยมีคนสร้างเป็นเรือนกระจกแบบนี้

ใช่ค่ะไม่ต่างกับอีกที่หนึ่งนะคะที่เกาะคำชโนธวังนาคินอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
บรรยากาศคึกคักไปด้วยชาวบ้านนักเสี่ยงโชค
ที่ไปขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมา

คือช่วยแจกหน้ากากอนามัยให้แก่คนที่ไปในพื้นที่
ลดความเสี่ยงเรื่องของการแพร่ระบาด
ไม่ว่าจะเป็นไวรัสเป็นฝุ่นละอองต่างเนี่ยนะคะ
ก็จะได้ดูแลรักษาสุขภาพกัน
แล้วหลังจากที่ไปไหว้พระขอพรกันแล้ว
บรรดานักเสี่ยงโชคก็ต้องพากันไปนี่แหละค่ะ

ที่พ่อจ้ำนำมาวางเอาไว้บริเวณตรงทางเข้าต้นมะเดือยักษ์
งวดนี้เนี่ยงวดนี้เนี่ยจะถึงเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่ามองเห็นเป็นตัวเลข
ชัดเจนหลายตัวเลขเลยนะคะ

บอกว่าพ่อปู่แม่ย่าให้โชคมาแล้ว
คือบอกมาเลยชัดเลยนะคะ
แล้วก็บางคนเนี่ยมองเห็นเป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์

ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเลขที่พ่อจ้ำมาวางเอาไว้ ครับ
แล้วแต่จินตนาการของแต่ละบุคคลนะคะ

ชาวบ้านก็ยังเดินทางไปขอพรขอโชคขอลาบ
จากเจ้าแม่ตะเคียนทองสี่พี่น้อง

เจ้าแม่ศรีสุวรรณเจ้าแม่ศรีสังวานเจ้าแม่ปาร

สามตำบลบ้านกลางอำเภอสรรปาตองยัง

แล้วก็มีเคล็ดลับนะฮะในการไปไหว้ที่นี่ก็คือถวายผ้าแพร่เจ็ดสี
ทูบห้าดอกจำนวนสี่ชุดให้สี่เจ้าแม่และเส้นไหว้น้ำแดงพร้อมทูบห้าดอกสี่ชุด
ให้กับกุมารทองด้วยมาทั้งทีต้องทำให้เต็มฮะ
จะได้สบายใจกันไปเขาบอกว่าล่าสุดชาวบ้านเขาก็เห็นกันอีกแหละ
เห็นอะไรกันก็ไม่รู้ก็ว่ากันไปแล้วจะนำไปเสี่ยงโชค
ตะเคียนเนี่ยคล้ายกับมือเด็กเออชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้
คือไปเห็นเนี่ยบางทีก็จินตนาการอย่างที่คุณชิสาบอก
จินตนาการมันสำคัญกว่าคำพูดจริง ใช้จินตนาการเอาคุณผู้ชม
นะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยนะจ๊ะยังไม่หมดค่ะ
ไปที่สาราที่พักรอรถโดยสารริมถนนชัยนาศสัพพยาหน่อย
อยู่หน้ามหาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีชัยนาธเลยนักเสี่ยงโชคนี่นะคะ
เขาเดินทางไปที่นี่เพราะว่าที่นี่มีเสาตกน้ำมันอยู่ภายในสาลา
แล้วมีลักษณะพิเศษก็คือเสาตกน้ำมันอะ
มันจะมีน้ำมันไหลออกมาจากปลายยอดเสา ก็ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแหละ
ว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
ชาวบ้านที่มาขอโชคขอลาบมากราบไหว้กันที่นี่เขาบอกว่าเขาเคยได้โชคถูกเลขท้ายสองตัวมาแล้ว
ก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความเชื่อมีความศรัทธานะคะบอกว่าเสาน้ำมัน
เสาตกน้ำมันต้นนี้มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วมีดวงวิญญาณของนางไม้ที่ชื่อว่า
แม่ย่ามหาศรีอุดมทรัพย์หรือแม่สบายทองสิงสถิตอยู่ในเสาตกน้ำมันต้นนี้ด้วย
ชาวบ้านเขาก็เลยพูดกันไปต่างนานาเราให้คุณผู้ชมไปฟังเสียงบรรดานนักเสี่ยงโชคกันดูค่ะ
สี่หกอ่าสี่หกแปด อ่าได้ได้หนึ่งเจ็ด แล้ววันนี้ได้เลขอะไรเปิดเผยได้ไหม
เห็นชัดๆเลยครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราพอจะทราบไหมว่ามีคนที่ โชคดี ครับ โอ้แถวนี้เขาถูกกันเยอะนะ

ทุกข่าวที่เล่ามาย้ำตรงนี้นะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ